พาไปที่จันทบุรีหน่อยครับ จับเสือฮะนี่คือเสือหยิ่ง ค่ะ
เสือหญิงไม่ยอมโดนจับหนีไปซ่อนในห้องเช่า
สุดท้ายครับไม่ไหวแล้ว ยกมือยอมแพ้ ค่ะ

ฮะ
เดี๋ยวมา

ไม่เหน็บเอวนะ ไม่เหน็บไม่เหน็บกลางนะ
ไอ้ยิง

เสือหญิงเป็นคนครับฉายาเสือหญิงตอนแรกได้ยินว่าเสือนึกว่าแบบ
เป็นสัตว์สี่เท้าในป่าไม่ใช่ฮะ แล้วพอดูว่ามีการยิงตอบโต้มาด้วย
เสือจะยิงปืนได้ด้วยเหรอ สุดท้ายยกมือยอมแพ้ครับชุดปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจภูทรภาคสองคุมตัวนายสาคอนสราพิรมหรือว่าเสือหยิ่งครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีครั้งเก่า จับกลุ่มตัวได้ที่ห้องเช่าริมถนนสุขุมวิท
ในพื้นที่อำเภอขลุงที่จันทบุรีเพราะสืบทราบมาว่าเขาหนีมาซ่อนตัวกบดานที่ห้องเช่าแห่งนี้ครับ
ชูมือยอมแพ้มาแล้วครับนี่ฮะเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
แต่ว่าเสือหญิงตอนแรกยิงสวนมาหนึ่งนัดเจ้าหน้าที่ก็เลยยิงตอบโต้ครับ
แล้วดูสิครับอาวุธยุทธโปรกรณ์รวมทั้งเกราะป้องกันนี่คือจัดเต็มเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ยิงตอบโต้เสร็จแล้วบวกกับพยายามกล่อม
ล่อมให้เสือหญิงยอมมอบตัวนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
สุดท้ายจำนวนวางปืนและยกมือยอมแพ้ขอเข้ามอบตัว
เสือหญิงเดินมามอบตัวสวมเสื้อยันหนังเหนียวครับ
ห้อยพระเต็มคอและสักรูปปืนเอาไว้บริเวณเอวด้านซ้าย
จุดที่เหน็บปืนด้วยเห็นไหมครับตรงจุดนั้น ค่ะ เนี่ยฮะนี่เสื้อยัน
มองเผินแล้วตรงเอวนึกว่าปืนนะสุดท้ายเป็นรอยสัก เป็นรอยสัก
เห็นไหมฮะนั่นฮะปลายกระบอกปืนจิ้มลงไป
เจ้าหน้าที่จับถอดเสื้อยันออกช่วยกันแกะเสื้อยันครับนี่ฮะ
ไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้นานมากแล้วนะ
ยันอะไรก็กันไม่ได้นะถ้าเกิดช็อตนี้
แล้วบวกกับว่าคือถ้าคุณมีของขลังของดี
คุณต้องคิดดีผู้ดีทำดีด้วยไง ค่ะ
หลังเนี่ยโดนจับกันเยอะ
แล้วเราก็ไม่ค่อยเห็นผู้ต้องหาที่จัดเต็มของขลังมากขนาดนี้
นี่คือจับได้พร้อมกับของกลางและของขลังด้วยนะครับ
ค้นห้องครับไปเจอปืนสองกระบอกเป็นลูกซองยาวดัดแปลงหนึ่งกระบอก
ลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกกระสุนปืนลูกซองสี่นัดครับ
เสือหยิ่งเปิดใจกับนักข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ไม่รู้ว่ามีหมายจับมาก่อนเขายืนยันว่าเขาไม่เคยฆ่าใคร
ก่อนที่ตำรวจจะบุกเข้ามาเขากำลังหลับอยู่ภายในห้อง
ตกใจก็เลยยิงปืนสวนออกมาหนึ่งนัดไม่รู้ว่านี่คือตำรวจ
เขาบอกแบบนี้ฮะ อ๋อนอนอยู่ที่นี่ มีตำรวจเข้ามาล้อมจับอย่างเงี้ยเหรอ?
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ได้ฆ่าใคร
ไม่ได้ทำร้ายใครและตกใจเลยปืนลั่นนะฮะ

มีหมายจับสารจังหวัดตราดเมื่อปีหกสองครับ
ในคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
และความผิดตามพรบออาวุธปืนครับ
นี่นะฮะเจ้าหน้าที่คุมตัวเสือหยิ่ง
ไปสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย
ปิดตำนานเสือหยิ่งเรียบร้อยครับ